นำเสนอข่าวสารที่มีความสุขให้ได้รับทราบกันตอนเช้าแบบนี้ครับ
รวมทั้งคุณหมอท่านนี้ด้วยที่ปฏิบัติงานนอกสถานที่
เป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ก็มีการแชร์ภาพออกมานะคะว่าคุณหมอท่านนี้ค่ะ
ได้ช่วยคุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่ถูกรถชนนอนเจ็บอยู่กลางถนน
รวมทั้งมีการปั๊มหัวใจด้วยนะคะจนคุณลุงนั้นรอดชีวิตค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเล่าเล่าเรื่องราวประทับใจ
ขณะที่ขับรถอยู่ในอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
ได้พบกับแพทย์หญิงนอกเครื่องแบบน้ำใจงานที่กำลังปั๊มหัวใจค่ะ
ช่วยคุณลุงขับรถสามล้อที่นอนเจ็บอยู่กลางถนน
ซึ่งคุณลุงประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะชนแล้วก็หนีไปนะคะ
หลานของคุณลุงนะคะก็คือคุณประสงค์ริมคินค่ะได้โพสต์ข้อความนะคะ
ขอบคุณรวมทั้งยกย่องชื่นชมน้ำใจของคุณหมอด้วยนะคะ
ซึ่งคุณหมอท่านนี้ค่ะก็คือแพทย์หญิงจิรายุพุทธให้นะคะ
เป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
สำหรับเหตุการณ์นี้ก็ขอชื่นชมในหัวใจของคุณหมอด้วยนะคะ ครับ
ปฏิบัติงานทั้งในโรงพยาบาลและนอกสถานที่ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นทั้งจัญญาบันเป็นทั้งจิตวิญญาณของคุณหมอนะครับ
ค่ะนี่คือชมหน้าของของแพทย์หญิงจีรายุพุทธให้ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นอันดับคุณหมอสวยอีกหรือเปล่าเนี่ย